ดูแจกันดินทรายต้นไม้
แม่ ดีจังจอดรถตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะ
อยู่ริมถนนแต่แอบมีต้นไม้นิดนึง
จะเป็นไรหรือเปล่าก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคุณ
คุณคะ รถใหม่ดิฉัน ครับ โอ้โห ออกไปเลย
แต่จอดใต้ร่มไม้ก็ดีเหมือนกันนะคุณบังแดดไง
ช่วงนี้แดดร้อนรถใหม่ออกมาเดี๋ยวฟงเดี๋ยวฟิล์มเสียใช่ไหม
คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ใจหนึ่งก็ไม่มั่นใจนะ
ว่าจอดตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเจอพายุฤดูร้อน
กิ่งมงกิ่งไม้หล่นทับรถหรือเปล่าเหมือนกันหวั่นเหมือนกันนะ

ขนาดนั้นเลยคุณค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ใต้ป้าย
โฆษณาก็ต้องระวังเตือนแบบนี้ทุกวันยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ
ยังค่ะต้องเตือนกันแบบนี้แหละค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะทักทายกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในรู้ก่อน
ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศ
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่
ที่ตอนนี้ก็ยังคงต้องเจอกับเรื่องของมลพิษมลภาวะที่อยู่ในอากาศ
จะหายใจหายคอเนี่ยโหลำบากเหลือเกิน
มาดูกันหน่อยดีกว่านะคะตรวจสอบจากแอร์วิชัลแล้วก็แผนที่เอิร์ธเนี่ยนะคะ
เราจะได้เห็นนะคะจากวิชัลเอิร์ทเนี่ยเราจะได้เห็นว่า
ตอนนี้ทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่
ดัชนีคุณภาพอากาศนั้นแย่เลยนะคะ
ยังคงน่าเป็นห่วงนะถึงแม้จะไม่ติดอันดับ
แต่ก็อยู่ในพื้นที่ที่น่ากังวล
ส่วนกรุงเทพมหานครอยู่ที่อันดับยี่สิบเจ็ดนะคะ
ขึ้นขึ้นลงอยู่ระยะประมาณนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เตือนกันแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
จะได้ป้องกันดูแลตัวเองขณะเดียวกัน
หน่วยงานต่างก็จะได้ช่วยกันแก้ไขกันด้วยนะคะ
ดัชนีคุณภาพอากาศเราก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
ประเทศนี่แหละนะคะให้เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักลมแรง

ปัจจัยอะไรคะปัจจัยจากอากาศเย็นจากจีน
จากทางตอนเหนือเนี่ยค่ะแผลลงมาปกคลุม
พร้อมกับว่าบ้านเรามีอากาศร้อนอยู่แล้ว
มันเจอกันแบบนี้ทำให้อากาศแปรปวน
เย็นเจอร้อนเหมือนคนอารมณ์ไม่เสีย
กับคนอารมณ์ดีมาเจอกันเนี่ยมันก็อาจจะปะทะกันได้ใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้เกิดฝนตกหนัก
บริเวณไหนบ้างตรวจสอบกันเลยนะคะ
วันนี้ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นเป็นต้นไป
บริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคตะวันออก
ภาคใต้ตอนบนแล้วก็รวมไปถึงภาคตะวันตก
จะเจอผลกระทบมาดูกันไล่เป็นช่วงเวลาเลยนะคะ
นี่ค่ะจะเห็นกลุ่มฝนที่เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวนี่นะคะ
พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคใต้
แถบจังหวัดประจวบคีรีขันนี่ก็จะเจอหนักหน่อยนะคะ

พอคล้อยบ่ายไปหน่อยคุณผู้ชมมันก็จะพาดขึ้นไปเรื่อย
บริเวณภาคตะวันตกรวมถึงภาคตะวันออกนะคะ
ส่วนภาคใต้ก็เจอกันทั้งแถบเลยเหมือนกันคุณผู้ชม
กรุงเทพมหานครหนีไม่พ้นนะคะ
บางพื้นที่โซนแถบแถบใกล้กับทางสมุทรปราการ

ส่วนทางภาคกลางขึ้นไปทางภาคกลางตอนบนแถบติดอีสาน
ก็เจอเหมือนกันเรียกว่าเจอกันทั่วหน้านะคะ
สำหรับเรื่องของอิทธิพลพายุฤดูร้อน
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันเป็นรายภาคกันดีกว่านะคะ
ว่าวันนี้แต่ละจังหวัดจังหวัดไหนน่าเป็นห่วงกันบ้าง

กลางวันนั้นอากาศร้อนนะคะ
แต่ว่าจะเจอฝนฟ้าขนองถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่
อาจจะเจอลมแรงแล้วก็ลูกเห็บตกได้
พ่อแม่พี่น้องชาวพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์

ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ สิบแปด องศาต่ำสุดสบาย
แต่ร้อนสุดก็พุ่งไปที่สามสิบเก้าองศาเซลเซียสเลยนะคะ
ลงมาที่ภาคอีสานบ้านเรากันบ้างนะคะ

หนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์แถบ
อีสานใต้แล้วก็กลางขึ้นค่อนไปข้างบนนี้นะคะ
ก็เจอฝนฟ้าขนองกันถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่เลยนะคะ

ก็ระมัดระวังความเสียหายของบ้านเรือนด้วย
รวมถึงผลิตผลทางการเกษตรอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่ากลางวันต้องบอกจริงว่ามันร้อนเฉียดสี่สิบเลย
ส่วนภาคกลางนะคะเตือนกันเยอะเช่นกันเพราะว่าวันนี้ มีโอกาสฝนตกลมแรงกันในหลายพื้นที่
อย่างนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรี
รวมไปถึงทางแถบตะวันตกอย่างกาญจนบุรีด้วยนะคะ
อุณหภูมิก็เหยียบสี่สิบองศาเช่นกันร้อนกันทั่วทุกภาคของประเทศไทยร้อนกันทั่วหน้าไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
ธุระไปทำอะไรแถวนั้นเนี่ยนะบริเวณชายหาดก็ยังสามารถไปได้สบายๆนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็มีลักษณะที่เจอฝนเหมือนกันนะคะ
ถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่เพราะฉะนั้นคลื่นก็จะสูงมากกว่าปกติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือก็ออกเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ฝนฟ้าขนองมีเกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
อาจจะไม่ถึง สามสิบเก้า สี่สิบ เพราะว่ามีฝนตกลงมาลดอุณหภูมิความร้อนลงได้บ้าง
แต่ว่าคุณผู้ชมก็ไม่ประมาทไปเพราะว่าอากาศมันแปรปรวน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวบางทีเราเข้าไปในอาคารเจออากาศหนาวไม่สบายเอาได้นะคะ
ตอนนี้ดิฉันขอไปดูรถก่อนดีกว่านะคะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะมันยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าลมมันมาแรงมากหวั่นว่าอาจจะไม่ดีมีรังสังหรณ์ยังไงไม่รู้
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ